เพราะว่าเราจะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวของคนใจดีนะคะ
นั่นก็คือตำรวจนั่นเอง
ถือว่าเป็นคนของประชาชนนะคะ

ก็ออกไปพบปะพี่น้องประชาชนนะคะ
ไปแสดงความห่วงใยไปอวยพรให้ค้าขายดีมั่งมีสีสุข
เอาไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศของการไปพบปะประชาชนนั้นเป็นยังไง
นี่ค่ะ ปิดปีปิด
อันนั้นมันแบบทหารครับ ฟิตแบบนี้ยังพอมีความเป็นตำรวจนิดนึง
ค่ะมาเยอะขนาดนี้นะคะไม่ได้มาจับโจรผู้ร้ายที่ไหนหรอกค่ะ
มาทำไมแต่ว่ามาเพื่อที่จะอวยพรผู้ประกอบการ
ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนี่แหละนำโดยพันธุ์ตำรวจโทระนนสุรวิทย์
และเจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูทรหาดใหญ่ทรงคลา
มากันทั้งชายและหญิงเลยนะคะโดยเฉพาะตำรวจหญิงแต่ละนายนั้นโอ้โหนี่ค่ะ
ไม่บอกไม่รู้เลยนะเพราะว่าใส่ชุดกี่เผาสวยแบบนี้
นี่นึกว่าพริตตี้ที่ไหนแล้วสวยงามสวยแซ่บมากันหมด
สนสพเลยทีเดียวเพื่อที่จะอวยพรให้กับประชาชนผู้ประกอบการร้านค้าในเมืองหาดใหญ่
ให้ค้าขายดีมั่งมีสีสุขเจริญก้าวหน้า
แล้วก็ยังขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนว่าให้ช่วยกันด้วยนะ
ดูแลรักษาความปลอดภัยเป็นหูเป็นตาเฝ้าระแวดระวังสิ
อะไรไม่ชอบมาพากลก็ให้แจ้งตำรวจได้
โอ้โหแล้วเนี่ยในมือเนี่ยนะคะมันคือใบปลิวค่ะใบปลิวเป็นใบปลิวที่
เป็นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการสังเกตสิ่งของต้องสงสัย
เผื่อได้เห็นอะไรแปลกแบบที่ดูแล้วเนี่ย
น่าจะเป็นวัตถุที่อาจจะก่อให้เกิดอันตราย
เขาก็จะมีวิธีสังเกตแล้วก็มีการบอกเอาไว้ในนั้น
ตำรวจก็แจกให้พี่น้องประชาชนได้อ่านได้ดูกันนี่แหละค่ะ
แล้วก็ไม่แค่นั้นไงตำรวจเขาก็ร้องเพลง
มีต้องมีเต้นอะไรสร้างความสนุกสนานให้กับพี่น้องประชาชน

ไม่เคยจะเปิดรักให้ต้องควักต้องจ่ายน่าดูยิ่งคบยิ่งอยู่ยิ่งหาไม้ล่ะจิ้มแจ๊กแจ๊กจุ๊บจุ๊บจิ้มจูโจแจ๊กผมเหลือแต่ตัวกับรอยยิ้มเอาตบมือหน่อยตบมือหน่อยครับโอ้ ซ้อมมาประมาณสามเดือนนะครับเป็นนี้นะครับ อ๋อ ไม่ธรรมดา

คือผมเคยเจอแต่ตำรวจที่เป็นสายตรวจ

สร้างความสุขความสนุกให้กับประชาชน

โอ้โหลีลาแล้วก็เสียงร้องนี่มืออาชีพเลยจ